คุณผู้ชมครับไปอีกที่หนึ่งครับที่ปราจีนบุรีนะฮะ
เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของผีพราย
ผีพรายนี่อยู่ในน้ำคุณเห็นมาสอนอ่า
ปรากฏว่ามีชาวบ้านนะครับที่ลงไปหาหอยในแม่น้ำปลาจีนบุรี
แล้วก็ไปจมน้ำนะจมน้ำหายไปเลยนะครับ
หาไม่เจอค่ะสองวันอะสองวันหาไม่เจอต้องนิมนต์พระมา
แล้วท่านก็ทำพิธีลอยกระทงเสี่ยงทายนะแล้วก็จัดการเจ้าผีพลายเนี่ย
อืมเจอฮะเจอจุดที่กระทงไปหยุดพอดีเจอตรงนั้นเลย
งมหาขึ้นมาได้เลยนะครับอ่านี่เป็นภรรยาของผู้ที่ศูนย์หายไปนะครับ
คือเจอก็เสียชีวิตแล้วล่ะเนี่ยก็ได้แต่กอดเสื้อผ้าของสามีตอนยังหาไม่เจอนะ
แล้วก็ขาเทียมด้วยเพราะว่าขาพิการนะครับ
วันศุกร์นะครับตำรวจสพกบินบุรีที่ปราจีนบุรี
นี่ปลาจีนเหมือนกันเลย กบินบุรีนะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยจมน้ำหายไป
แม่น้ำปลาจีนบุรีแถวแถวสะพานข้ามแม่น้ำบ้านเพชรเอิม
ผู้ที่หายไปคือนายชะลอชัยน้อยอายุสามสิบแปดชุดประดาน้ำก็มา
ลงค้นหากันนะครับลึก สี่ห้า เมตรแม่น้ำกว้าง สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
ไม่เจอฮะเนี่ยครับทุกผู้ชมครับไม่เจอนะ
ภรรยาชื่อนางอภิญญาอายุสามสิบแปดก็ได้แต่กอดเสื้อผ้ากับขาเทียมของสามี
ถอดกองเอาไว้ก่อนจะลงไป ภาวนาให้หาให้เจอยังไงก็ไม่เจอ
บอกว่าอยู่กับสามีมาสามปีนะครับอาชีพก็คือรับจ้างจับไก่
ตามฟาร์มต่าง วันเกิดเหตุเนี่ยก็ชวนกันมามาตกปลานะครับ
มากันสามคนถึงแถวบริเวณสะพานแถวนี้สามีบอกว่า
เดี๋ยวลงไปงมหาหอยหน่อยดีกว่าก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถอดขาเทียมทิ้งเอาไว้
ก็เดินลงไปในแม่น้ำไปถึงต่อหม้อที่สองซึ่งเป็นร่องน้ำลึก
น้ำมันไหลแรง สามีลื่น แล้วก็ไหลไปกับกระแสน้ำ
ไกลถึงกลางแม่น้ำอะ เห็นกันนะตอนนั้นเห็นกันพยายามร้องขอความช่วยเหลือกัน
เพราะว่าสามีว่ายน้ำไม่เป็นด้วยขาพิการด้วย
เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงพยายามลงไปช่วยเขาก็ว่ายน้ำไม่แข็ง
ไปได้หน่อยเดียวก็หมดแรงโอ้โหเห็นสามีจมหายไปต่อหน้าต่อตา
มีเรือของชาวบ้านที่หาปลาอยู่แถวนั้นรีบเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่ทันนะฮะ
ดีก็เลยนึกลงไปงมหอย ก็เนี่ยก็เลาะมาทางตอหม้อฝั่งนู้นอะแล้วน้ำมันแรงก็ไม่รู้น้ำมันแรงก็เลยพัดไป ลงไปช่วยแล้วก็ช่วยไม่ทันเขาก็ร้องเนี่ยแต่ว่าน้องมันว่ายไปช่วยไม่ทัน บอกให้ลุงที่พายเรืออยู่ตรงนู้นเขามาช่วย เพราะว่าขามีข้างเดียวอะ

หากันอยู่สองวันไม่เจอนะครับตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งชุดกู้ภัยทั้งทีมประดาน้ำนะครับ
สุดท้ายแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางพระครูรัตนโชติยารักษ์หรือว่าพระอาจารย์สัมพันธ์
เป็นพระเกจิชื่อดังในพื้นที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลวังตาน
เจ้าอาวาสวัดรัตนโชติการามนะครับท่านก็มาช่วยนะฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือกระทงเสี่ยงทายมาปล่อยลอยไปนะครับ
ลอยไปในจุดที่คิดว่าจะจมอยู่นะครับ
กระทงไปลอยหยุดอยู่ตรงกอไผ่ที่จมอยู่ใต้น้ำสามกอ
แล้วก็ต้นยางต้นใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำอ่าแล้วหลวงพ่อก็ให้ภรรยาของนายชะลอเนี่ย
ทำอีกกระทงหนึ่งมีหุ่นคนแล้วก็เครื่องเส้นไหว้
เอาไปวางที่บริเวณท่าน้ำข้างวัดจุดทูบ
ขอเข้ามาลาโทษเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ผีพลายที่อยู่ใต้น้ำ
ตามที่หลวงพ่อบอกนะครับแล้วก็นำมะนาวโยนลงไปในน้ำ
เพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์ หลังทำพิธีเสร็จนะครับ
นี่ฮะปรากฏว่าพบศพเลยครับพบศพของนายชะลออยู่ที่ท่าน้ำของวัด
แถวตรงจุดวางกระทงแล้วก็โยนมะนาวลงไปพอดี
คนแบบโอ้โหประหลาดใจกันมากชาวบ้านบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ
นี่ต้องเป็นเรื่องของสิ่งเล่นลับของผีพรายที่มาปิดบังศพแน่
ทำให้หาไม่เจอเลยสองวันนะครับ
วันนี้นะครับเราไปถาม พระอาจารย์สัมพันธ์นะฮะ
ท่านเจ้าคณะตำบลวังดานเจ้าวาดวัดรัตนโชติการามที่ท่านมาทำพิธีให้นะครับ
ท่านบอกว่าตรงสะพานเพชรเอิมเนี่ยมีพลายน้ำหรือว่าพลายใต้น้ำ
ลักษณะคล้ายกับตะไคร่น้ำสีเขียวเข้มเป็นจุดน้ำลึกไหลวน
หลังเกิดเหตุพระอาจารย์ก็ไปช่วยทำนายดูจุดจมแล้วก็ให้ภรรยาของนายชะลอเอาเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้
ก่อนที่ศพ จะขึ้นมานะครับซึ่งพระอาจารย์เนี่ยตะโกนบอกว่า
กินให้อิ่มนะกินอิ่มแล้วก็ปล่อยร่างเขาขึ้นมาได้แล้ว
ญาติเขาจะพาไปทำบุญไม่สงสารเขาหรือไง หลังจากนั้นพูดจบร่างลอยขึ้นมาเลย โอ้โห
เนี่ยฮะ ก็เลยไปถามพระอาจารย์นะครับว่าเออพระอาจารย์รู้ได้ยังไง
อาจารย์บอกว่าก็ไม่รู้หรอกมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคน
แต่เรื่องนี้มันแก้ได้ตามความเชื่อถ้าเห็นคนจมน้ำคล้ายพรายน้ำจะพาไปเนี่ย
ให้หาเลือดมาเทลงน้ำเลือดอะไรก็ได้กัดนิ้วตัวเองก็ได้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน
ไม่ให้พลายน้ำกินคนที่จมไป
ตรงนี้มันเป็นประจำลูก มันเกี่ยวกับอะไรหลวง หลวงพ่อหลวงตาหนูก็ไม่เข้าใจ
หลวงตาเป็นเจ้าวาดพศยี่สิบ รวมแล้วตั้งแต่คนคนตั้งแต่ยี่สิบมากว่าปีมาเนี่ยยี่สิบกว่าศพแล้ว
แต่ไม่ใช่คนที่นี่ คนที่อื่นมาหากินมาหาปลามาหาหอยทั้งนั้น ที่จมน้ำตาย แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ย จมน้ำตายแล้วตายแล้วก็ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นง่ายๆ
กันอย่างนี้ สงสารลูกเมียก็บางเสียก็ร้องไห้ร้องห่มเนี่ย ก็พูดกับเขาอย่างนี้ เสร็จแล้วหลวงตากับแขกมาหาก็หลวงตาก็เดินมากุฏิยังไม่ทันถึงกุฏิตรงนั้น
ขึ้นมาคนเก่าๆก็รู้ว่า ตรงนั้นอะ มันมีพายน้ำ น้ำที่เขียวปึ๊ดเลยลูกตรงนั้นเวลาน้ำมากๆมันจะเขียว

ตรงเหนือกว่าไผ่ขึ้นไปตรงนั้นอะ
ส่วนชาวบ้านแถวนี้บอกว่าแถวนี้มีคนจมน้ำบ่อยนะครับสะพานแถวนี้
คือมีคนเสียชีวิตแบบปีต่อปีอะนะ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนต่างถิ่นมางมหาหอยแล้วก็จะหาร่างกันไม่เจอด้วย
อย่างเมื่อสองปีที่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมางมหอยกับสามีแถวนี้
ก็เสียชีวิตมีพระสงฆ์ที่อยู่ที่วัดเพชรเอิมนะฮะเดินลงไปในแม่น้ำ
อันนี้ก็เดินลงไปเฉยเลยเหมือนกับตั้งใจจะฆ่าตัวตายเนี่ย
สาเหตุก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการถูกพลายน้ำหรือว่าผีพรายบังตา
แล้วก็มองไม่เห็นศพก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับ

จากที่ผ่านมาก็ มันก็จะมีเขาว่ามีพายน้ำ ตามที่หลวงปู่พูดนะครับ
หลวงปู่เมื่อก่อนก็จะมี ศพศพแรกก็น้ำตื้นก็ยังยังเสียที่ผู้หญิงเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็อีกถัดมาอีกปีก็มีพระตรงหน้าวัดโดดลงไปแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกัน
เมื่อก่อนปกติเมื่อก่อนมันจะไม่ไม่ลกขนาดนี้ผมก็จะลง หวานหงหวานแหอะไรอย่างเงี้ย

แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือน้ำแถวนี้ผมดูแล้วน้ำไหลแรง
แล้วใต้น้ำเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรเยอะแยะไปหมด
บางทีมันก็ไปเกี่ยวไปผูกไปมัดเอาไว้
กว่าจะลอยขึ้นมามันก็กินเวลา